คดีตำรวจยิงกันสนั่นโรงพักนะครับ วันนี้มีความคืบหน้ามาด้วยครับ
ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสองเตรียมเสนอปูนบำเหน็จเลื่อนขั้นนะครับให้กับผู้กำกับตำรวจภูธรปลวกแดงเจ็ดขั้นห้าชั้นยศ
ด้านพิสูจน์หลักฐานเนี่ยได้เข้าหาวิถีวิถีกระสุนนะครับเพื่อจะเก็บหลักฐานในที่เกิดเหตุ
เพื่อนำประกอบสำนวนคดีด้วยครับ
เจ้าหน้าที่ตรวจวิถีกระสุนในรถกระบะของดาบตำรวจชินกฤษ
พุทธิประภาสที่ก่อเหตุยิงพันตำรวจเอกสมชายสุนทวสุนทวนิก
ภูมิกับการสพปลวกแดงและร้อยตำรวจโทบัญญัติสมหา
รองสารวัตรป้องกันปราบปรามเสียชีวิตบนโรงพักครับ
เมื่อช่วงบ่ายวันจันทร์ที่ผ่านมาพร้อมตรวจตามอาคาร
เพื่อนำไปเป็นหลักฐานประกอบสำนวนคดีต่อไป
ทางด้านญาติของดาบตำรวจชินกฤษเปิดเผยนะครับว่าผู้ตายเคยบ่นน้อยใจ
ที่ผลการพิสูจน์ร่องรอยการข่มขืนตามที่ถูกกล่าวหา
ทางศูนย์วิทยาศาสตร์ชนบุรียังไม่ส่งมา
ก็รีบตั้งกรรมการสอบสวนตน

วันที่สิบเอ็ดคือผู้กำกับส่งเรื่องเลยซึ่ง ไม่ได้รอ วันที่สิบเดือนนี้ครับ เหตุเกิดวันที่สิบเดือนนี้วันที่สิบเอ็ดผู้กำกับส่งเรื่องซึ่งไม่รอผลจากนิติเวช ทำไมเออคือเรื่องพวกนี้ไม่ว่าจะเกิดกับตำรวจหรือว่าผมว่าคนทั่วไป วันที่สิบเดือนไหนอะ อ๋อครับผม
ว่าต้องส่งเรื่องของนิติเวชก่อน อันนี้คือบอกว่าคนนี้ชี้
ผู้ต้องหาผู้ต้องหาชี้บอกว่าคนนี้เป็นคนทำแล้วก็ส่งเรื่องเลยไม่ได้รอผลตรวจ
จากโรงพยาบาลผลตรวจจากแต่ว่า ตอนนี้ แต่ว่า ตอนนี้ ผู้กำกับมาบอกว่าใช้ไม่ได้ผมว่าทำไมใช้ไม่ได้เพราะมีหมอบุคคลภายนอกมาเซ็นกำกับให้ด้วยว่าน้องเขาให้ความว่าแจ้งความที่ให้ความว่าเป็นเท็จไปแล้ว ถามเขาเขาก็บอกว่า ทำไมว่าข่มขืนอะ เก็บตังค์เขาเหรอ
ด้านพลตำรวจโทธเนศพินเมืองงาม

เป็นประธานรดน้ำหลวงพระราชทานอาบศพ

กับร้อยตำรวจโทบัญญัติที่บริเวณศาลาราชอริยคุณวัดป่าประดู่พระอารามหลวง
โดยมีนายสมศักดิ์สุดสุวรรณสุจริตผู้ว่าราชการจังหวัดระยอง
และข้าราชการชั้นผู้ใหญ่จำนวนมากในจังหวัดระยองมาร่วมพิธีครับ
พลตำรวจโทธเนศกล่าวแบบนี้ฮะเบื้องต้นได้เตรียมเสนอปูนบำเหน็จเลื่อนขั้น
ให้พันตำรวจเอกสมชาย เจ็ดขั้น ห้าชั้นยศ
ส่วนคดีให้รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสองมาควบคุม
รวมทั้งเรื่องคดีข่มขืนผู้ต้องหาผู้ต้องขังสาวชาวลาวที่ร้องทุกข์มาด้วยนะครับ
ก็เรื่องนี้ก็คงต้องให้ความเป็นธรรมกันทั้งสองฝ่ายนะครับ
แต่ว่าก็เป็นเรื่องสูญเสียนะครับอย่างมากของวงการตำรวจไทยครับ